ช่วงงานบุญงานวัดแบบนี้นะฮะ
งานวัดหลายที่ก็จัดกิจกรรม

นะครับก็มีงานวัดให้ปลาโป่ง สาวน้อยตกน้ำบ้างนะฮะให้เล่นกันเยอะแยะเลย ปลาโป่งบ้างสาวน้อยตกน้ำบ้าง

ทีนี้มันมีเหตุการณ์ที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลคนดูเกือบสองล้านครั้งแล้วนะคุณ
เป็นเหตุการณ์ระหว่างร้านปาแก้วเพื่อจะรับตุ๊กตากับลูกค้าที่เขามาเสี่ยงโชค
และปรากฏว่าลูกค้าผู้หญิงคนนี้ปลาได้ ปลาได้แก้วล้มและต้องได้รับตุ๊กตา
แต่ปรากฏว่าทางร้านทำอย่างไรคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้หน่อย
ฮะ ไม่ได้ดันเลยดูอยู่ดูอยู่ อ้าวดันไม่ดันโกงไม่โกงแต่ผลักเนี่ยผลักจริง ค่ะ
คุณผู้ชมครับคลิปนี้คนดูกว่าหนึ่งล้านห้าแสนครั้งแล้วนะฮะ
เป็นเหตุที่ทางด้านของคนที่ดูแลร้านผลักลูกค้าจนกระเด็นเลยนะฮะ
หลังจากลูกค้าปลากระป๋องตกหมดแต่กลับถูกหาว่าโกงด้วยการไปดันแก้วดันกระป๋องนี้
แล้วก็ตัวลูกค้าคนเสื้อดำคนนี้ลายลูกไม้เป็นลูกจ้างของร้านนะ
แต่คนเสื้อดำที่ใส่ชุดแสกผู้หญิงคนนี้เป็นลูกค้า
แล้วเธอก็แสดงให้ดูบอกนี่ไงฉันปลาแบบนี้ฉันไม่ได้เอามือดัน
ฉันปลาแล้วมันล้มได้จริงก็พยายามแสดงให้ดูแบบนี้นะครับ
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ที่แม่ค้าร้านปลากระป๋องแห่งหนึ่งในงานเจดีปากน้ำ
คือจริงแล้วเป็นงานนามัศกาลองค์พระสมุทรเจดีและงานกาชาติที่ปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ
เขาบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นวันเสาร์ที่สามพฤศจิกายนเวลาประมาณสองทุ่มสิบสามนาที
คลิปนี้มีความยาว สอง นาที ห้าสิบสี่ วินาทีนะครับ
โดยระบุว่าเอ้ายังไงเนี่ยเขาปลาตกสามป๋อง
บอกเขาดันน้องยืนยันว่าไม่ได้ดันแก้วแล้วก็สาธิตให้ดูอยู่หลายรอบ
ช่วงท้ายน้องทำได้ก็หาว่าดันแก้ว
พิกัดซอยข้างขายบัตรกาชาติมีซอยเดียวเลี้ยวเข้าไปร้านอยู่ตรงข้าม
เยื้องชิงช้ากับรถหมุนเด็กข้างเป็นร้านป่าโป่ง
คลิปนี้นะครับหลังจากที่ถูกแชร์ออกไปไม่กี่วัน
จนถึงเมื่อวานี้มีคนเข้ามาชม๑ล้านห้าแสนครั้ง
และแชร์ออกไปอีกกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครั้ง
พร้อมกับคำวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากมาย
แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยตรวจสอบด้วยนะครับ
ที่เหตุการณ์ดังกล่าวจะถูกนำมาแชร์ในโซเชียลนะครับ
แล้วปรากฏว่าขออภัย
พอเหตุการณ์ดังกล่าวถูกนำมาแชร์ในโซเชียลนะครับ
สาวเสื้อดำซึ่งอยู่ในคลิป
เนี่ยคนนี้นะลายลูกไม้นะ เราก็ได้พูดคุยกับเธอ เธอบอกว่า
เธอเป็นคนตั้งแก้วของร้านเท่านั้นก็เหมือนเป็นลูกจ้าง และเธอก็อธิบายนะครับว่าลูกค้าคนในคลิปเนี่ย
มาเล่นเกมมาเล่นเกมใช้ลูกบอลปลาแก้ว
ครั้งแรกก็ซื้อ ห้าสิบ บาท
พอเข้ามาปลาก็ไปขยับแก้วเข้าไปชิดด้านใน

จึงได้ถามว่าอ้าวดันแก้วเข้าไปทำไม
แต่ตัวลูกค้าบอกว่าไม่ได้ดันแค่เล็ง
จากนั้นลูกค้าก็ซื้ออีกห้าสิบบาทแล้วก็เล่นเกมต่อ
แต่ก็ยังไม่เลิกดันแก้ว

และเข้ามาใกล้เกินกว่าที่

หรือว่าห้ามยื่นมือเข้าไป

แต่ลูกค้าคนนี้ล้ำเส้นเข้ามา
แล้วเอามือดันแก้วดันแก้ว
เพื่อเหมือนให้แก้วมันชิดกันและแก้วมันจะได้ล้มง่ายนะครับ
ขณะที่น้าสาวของลูกจ้างที่ร้าน

เจ้าของซุ้มตรงนี้เจ้าของปลาโป่งปลาแก้วเนี่ยนะครับ
เปิดเผยว่าเธอก็อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกัน
ลูกค้าสาวคนนี้มากันสองคนกับเพื่อน
ตอนแรกนะฮะเจ้าของแผงก็ไม่เห็นเหตุการณ์
เพราะว่ามัวแต่ไปดูซุ้มป่าลูกโป่งอยู่ใกล้
พอหันมาอีกทีปรากฏว่าเห็นลูกจ้างของร้านกับลูกค้าเนี่ย
เกิดอาการผลักกันแล้วก็ถกกระเถียงกันแล้ว
กระทั่งคนจัดงานเข้ามาเคลียร์ให้
ซึ่งตัวเจ้าของร้านเองซึ่งเป็นน้าสาวของผู้หญิงที่ผลักเขาเนี่ยนะฮะ
ก็ได้ขอโทษลูกค้าแล้วก็ให้ตุ๊กตาตัวใหญ่ไปอีกหนึ่งตัว
แต่ลูกค้าเนี่ยโยนเงินโยนเงินให้นะฮะ อืม
เพราะว่าไอ้ที่เล่นมาเกมแรกเกมสองยังไม่ได้จ่ายเงิน
ซึ่งตัวลูกชายของเจ้าของร้านก็บอกว่า
ทำแบบนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะมาโยนเงินให้ได้ยังไงก็กลายเป็นถกเถียงกัน
แต่ตัวเจ้าของร้านก็พยายามระงับข้อพิพาทระงับการทะเลาะเบาะแว้งนี้
แล้วก็แยกทั้งคนที่ผลักกับแยกลูกค้าออกไป
ว่าลูกค้าจะพยายามก็ดื้อดึงที่จะสาธิตให้ดูว่า
ฉันไม่ได้ไปดันแก้วฉันโยนแบบนี้แล้วฉันโยนได้เอง
ทำไมฉันจะไม่ได้ตุ๊กตาได้ยังไงนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับก็หลังจากที่ปรากฏในคลิป
ลูกค้าคนดังกล่าวนะครับ ก็ยังผลักลูกน้องในร้านอีกนะฮะ
ซึ่งตอนที่ลูกค้าผลักลูกน้องในร้านเนี่ยมันไม่ได้ถ่ายไว้ไงคุณ
เออมันไม่ได้ถ่ายไว้คลิปมันก็เห็นเหตุการณ์แค่ว่าลูกจ้างของร้านเนี่ย
ผลักลูกค้าแต่จริงนะตัวเจ้าของร้านก็บอกว่า
เจ้าของแผงก็บอกว่าจริงแล้วลูกค้าก็ผลักลูกจ้างเขาเหมือนกัน
แต่ว่าภาพมันไม่ได้ถ่ายไว้แล้วก็ไม่ได้ถูกเผยแพร่นะครับ
อกจากนี้ลูกค้าคนดังกล่าวยังไล่ปลาแก้วในร้านทั้งหมดเลย
คือพานปลาแก้วหมดเลย ทำให้ลูกค้าคนอื่นเล่นไม่ได้อีกต่อไปนะครับ ไม่พอใจ
อกจากนี้นะครับตัวเจ้าของร้านเองได้กล่าวขอขอโทษที่ลูกจ้างของเธอเนี่ย
อารมณ์ร้อนเกินไปแต่ยืนยันว่าทางร้านทางแผงไม่ผิด
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีมากกว่าที่เห็นในคลิปนะครับ